หน้าหนาวที่เรากำลังเผชิญเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยมันคือฟิน
ไปเที่ยวท่องเที่ยวแต่สำหรับบางคนบางพื้นที่เนี่ยมันคือ
ภัยพิบัตินะคะที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าตอนนี้หนาวมากคุณตาวัยแปดสิบสี่ปีค่ะ
ออกไปนั่งกลางแดดแบบนี้กะว่าจะไปตากแดดคลายหนาวนะคะ
ครับแต่สุดท้ายท่านเสียชีวิตค่ะคือไปถามภรรยาของคุณตานะคะ
ถามคุณยายว่าคุณตาเนี่ยมีโรคประจำตัวหรือเปล่า
ยายบอกไม่มีโรคประจำตัว คุณยายก็เลยสันนิษฐานว่านี่แหละครับ
อาจจะเป็นเพราะอากาศที่หนาวจัดก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ย
ไม่สามารถที่จะแบกรับหรือว่าทนกับอากาศหนาวได้นะคะ
สุดท้ายเสียชีวิตเป็นเรื่องนำมาเตือนกันนะคะสำหรับพี่น้องภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ
ซึ่งปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าภาคอีสานจะหนาวสุดเลยนะ
สี่องศาน่ะอ๋อนั่นไงอันนี้พื้นที่ราบใช่มั้ยฮะมันดอยบนภูเนี้ย
หนักกว่านี้นะคะสุดท้ายแล้วสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บุรีรำ
คุณตาวัยแปดสิบสี่ปีเสียชีวิตเนี่ยนะคะตำรวจสภห้วยราชแล้วก็
คุณหมอจากโรงพยาบาลห้วยราชก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้แล้วค่ะ
คุณตาชื่อว่าคุณตาน้อยระเมียดดีอายุแปดสิบสี่ปีท่านเสียชีวิตนะคะ
ในสภาพใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดแขนยาวสวมหมวกผ้ายืดกันหนาว
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
สอบถามยายพาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นภรรยาของคุณตาผู้เสียชีวิตนะคะ
เล่าบอกว่าตายายเนี่ยเขาอยู่กันสองคนนะลูกไปทำงานต่างจังหวัดปกติแล้ว
คุณตาเนี่ยจะออกมาตากแดดตอนเช้าเพื่อคลายหนาวเป็นประจำนะคะ
แต่เช้าเมื่อวานนี้อากาศมันหนาวผิดปกติ หนาวมากอะค่ะ
ตัดสินใจก่อไฟให้สามีผิงนะคุณยายบอกแบบนี้
ก่อนที่สามีจะไปนั่งเก้าอี้เพื่อตากแดด
แล้วตัวของคุณยายก็ไม่ได้สนใจอะไร
เพราะคุณตาผู้เสียชีวิตเนี่ยท่านก็ทำแบบนี้เป็นปกติประจำอยู่แล้วอะค่ะ
เย็นยายก็ ก่อไฟให้แกพิง แกก็ยังจ้ะแกก็ยังเดิน ดีๆอยู่ คือคือผิงไฟอืม คาดว่าอากาศหนาวใช่ไหม จ้ะ
ก็เข้ามาเช้าแกก็กิน กินเสร็จแกก็มานั่งที่แกตรงนี้แหละ
แกเคยมานั่งทุกวันทุกวันอย่างนี้แหละ
คุณยายพาเล่าต่อนะคะช่วงที่ไปเจอว่าคุณตาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
คุณยายบอกว่าคือช่วงบ่ายเพราะตอนนั้นเนี่ยตั้งใจจะเดินไปบอกคุณตาว่า
เดี๋ยวจะออกไปดูลูกวัวเนี่ยคือตกลูกนะคะวัวตกลูก
ก็พบว่าคุณตาเนี่ยนั่งนิ่งตัวแข็งทื้อแล้วนะคะส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากอากาศที่หนาวเย็นจัดในช่วงเช้า
เพราะคุณตาเองก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะสุขภาพก็แข็งแรงดีด้วย
เราถามคุณยายต่อช่วงเช้าที่บอกว่าอากาศเย็นมากกว่าปกติเท่าไหร่นะ
คุณยายบอกว่าลดต่ำเหลือเพียงสิบเจ็ดองศาเซลเซียสค่ะคุณ
เวลาเราเปิดแอร์นอนเนี่ยยี่สิบห้าองศาเราก็ยังหนาวเลย ใช่
เนี่ยสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะคะก็เลยทำให้คุณตาเนี่ยช็อกแล้วก็ไม่มีใครเห็นนะคะ
สุดท้ายท่านเสียชีวิตค่ะ เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงดี
แต่ว่าอากาศที่หนาวเย็นผิดปกติต้องใส่เสื้อถึงสามชั้น
ส่วนตัวเชื่อว่านี่แหละน่าจะเป็นเพราะอากาศที่หนาวเย็นนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ดูข่าวนี้แล้วนะคะตั้งใจว่าจะไปเที่ยวอีสานจะไปเที่ยวเหนือ
เสื้อกันหนาวของท่านที่ไม่ได้สวมใส่แล้วพกไป
แจกให้กับพี่น้องชาวภาคอีสานภาคเหนือด้วย คือเราคนมีอะนะ
อากาศเย็นชอบได้ใส่เสื้อหนาๆสวยๆนะครับแต่คนไม่มีเขาหนาวตายนะฮะ ครับ อาค่ะ